เมื่อวานเนี่ยเสียดายมากเลยไม่ได้กลับบ้านที่พัทยา
ถ้ากลับบ้านพัทยาจะแวะที่วัดนี้ค่ะครับ
วัดหนองงูเหลือมอำเภอกเกาะจันทร์จังหวัดชนบุรี โอ้โห
วัดแทบแตกคุณผู้ชมเมื่อวานเนี่ยเขาทำอะไรกันนี่ไง
หลวงปู่เดือนชัยธรรมวิจโยนะคะดังมาจากอะไรล่ะ
คดีน้องชมพู่จำได้ใช่ไหมคะไม่เท้าความแล้วนะ
แต่เอาล่ะลูกศิษย์ลูกหาท่านก็เยอะไง
เมื่อวานนี้ท่านไปร่วมพิธีนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกไอ้ไข่กุมารเทพนะคะ
ไอ้ไข่ตอนนี้ดังมากโอ้ไปหลายวัดเลยนะคะ
แล้วก็ท่านนั่งทำพิธีแบบนี้ค่ะ

ก็พออยู่ในพิธีใช่ไหมฮะมีการประพรมน้ำมนต์เสร็จปุ๊บ

รอรับเหรียญไอ้ไข่จากมือหลวงปู่

รอส่องเลขทะเบียนรถหลวงปู่เดือนชัย

ทะเบียนรถเนี่ยแปดแปดสองสามกรุงเทพ
แล้วรอสามคือ รอไปส่องดูในขันน้ำมนต์ ครับ
หลายคนแอบกระซิบกระซาบและกระซาบกระซิบบอกว่า

นะฮะเอาไปต่อกันที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์ครับ
ชาวบ้านก็โอ้โหมากมายหลายคนนะครับ

พ่อปู่ดำแสนสิริจันทรานคราชแล้วก็พ่อปู่เดินดงครับ
ที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบสามบ้านวังไซทองอำเภอซับเปิบนะฮะ
ก็ไปเมื่อวานก็มีพิธีการประทับร่างทรงของพ่อปู่เดินดงด้วย
หลังเสร็จพิธีชาวบ้านก็พากันไปส่องดูน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์สิครับ
ชาวบ้านก็บอกว่าเออฉันก็เห็นเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกอะไรแบบนี้
หลายคนก็เห็นไม่เหมือนกันนะฮะ
บางคนก็ขออนุญาตถ่ายภาพแล้วก็กลับไปส่องดูที่บ้าน
เพราะว่ามาส่องแบบนี้มันก็เห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะ
ก็ไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อของตัวเองนะครับ

อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซ

แน่นอนก็คลาคล่ำไปด้วยประชาชนที่แห่กันไปเยอะแบบนี้นะคะ
ขอโชคขอหลาบขอพรขอสารพัดขอค่ะ
บางส่วนก็ไปแก้บนพ่อปู่ฤษีพรหมเมษ
กุมารเจ้าสัวเหงไปกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
ทีนี้เราไปเจอหนึ่งคนเราได้มีโอกาสคุยกับเธอด้วยนะคะ
คุณนุษดีสินป้อง มาจากสระบุรีมาที่อยุธยาค่ะ
บอกว่าพาครอบครัวมาทำพิธีเจิมหน้าผากต่อเส้นวาสนานี่แบบนี้

เปิดถุงเงินในฝ่ามือเพื่อเสริมโชคลาภ
และที่พลาดไม่ได้ก็คือส่องเลขในอ่างน้ำมนต์
เอาไปเสี่ยงโชคเลขโสลสารตะ หกตัวแบบนี้
จัดไปเต็มเต็มเน้นเน้นค่ะหนึ่งสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า
และที่ลอยเด่นมาคุณเห็นไหมมีแปดกับห้าเจ็ดแล้วก็สี่
เห็นไหมแต่ละที่มันก็มีความเด่นมีความชัดไม่เหมือนกันเนอะ
คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ
ย้ำแบบนี้ว่ามันก็เป็นดวงใครดวงมันแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะฮะ